เราไปดูผลงานของทีมชาติไทยนะครับลงแข่งขันสองรายการ
ทีมฟุตซอลแข่งชิงแชมป์อาเซียนแล้วก็ทีมฟุตบอลก็แข่งชิงแชมป์อาเซียนเหมือนกัน
ทีมไทยนะครับสำหรับฟุตบอลเนี่ยประเดิมสนามครับเล่นในราชมังคลา
เอาชนะตีมอลเลสเต้ไปถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์
ดังนั้นนักเตะทีมอลที่ลงเมื่อวานส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นดาวรุ่งนะครับซึ่งฝีเท้าเนี่ยห่างชั้นกับทีมชาติไทย

จังหวะได้ประตูลูกนี้ของอดิศักดิ์ไกรสอนโดยการจ่ายของสรวัตรเดชมิตร
เป็นการบุกจังหวะแรก ต่อบอลในที่ตีบอลนั้น ไล่บอลไม่ได้เลยครับ
แล้วก็ สองศูนย์ ครับจากเจ้ากอล์ฟอดิศักดิ์คนเดิมกระดกลูกนี้ครับ
นาทีที่สามกับสิบสามนะครับสองประตูแรกของทีมไทย
แล้วดูจ่ายทะลุจังหวะนี้ให้กับนูรูนครับ
นูรุนหลุดแล้วจี้เข้าในจ่ายให้กับอธิสักไกรสอนครับ
อดิศักดิ์ต้องการความมั่นใจจากเกมนี้อยู่แล้วแล้วยิงเด็ดขาดเลยครับ
แล้วดูจังหวะเตะมุมครับกรกฎก็โยนดีครับ
แบบนี้จะไม่มีฟาวแล้วนะครับเพราะว่าบอล ถึงอดิศักดิ์แล้วอยู่ข้างหน้าครับ
มงนาทีสุดท้ายของครึ่งแรก สี่ต่อ
แล้วก็ประตูที่ห้าครับครึ่งหลังอาทิตย์ที่ห้าสิบ
ไหลมาเร็วเหมือนกันครับอดิศักดิ์ไกรสอนครับยิงอีกแล้วครับ
มงคล ขึ้นเกมมาครับแล้วก็เปิดให้
จากนั้นครับก็บุกต่อเรื่อยครับทีมไทย
นาที ห้าสิบห้า ครับนูรูนเนี่ยไปโดนกองหลังของตีมอร์ทำฟาวล์แล้วเป็นไอซ์ไกรสอนยิงอีกแล้วครับ
ประตูที่หกของอดิศักดิ์ในเกมนี้
จากนั้นครับนาทีเจ็ดสิบสาม ออกมาตัดบอลของทาง
นอกกรอบเขตโทษครับ แล้วไม่ได้เล่นบอลเลย
ผู้สินเนี่ยให้เหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกครับ
คนน้อยกว่าเปลี่ยนประตูลงมาครับแล้วช่วงหลัง
ชนะตีมอร์ไปเจ็ดต่อศูนย์ครับ
ส่วนอีกคู่ในสายเดียวกันสิงคโปร์ชนะอินโดนีเซียไปหนึ่งต่อศูนย์ครับ
Man of the Match ก็เป็นอดิศักดิ์ไกรสอนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหลังจากจบเกมนี้ครับ
การยิงหกประตูของอดีศักดิ์นั้นก็ทำให้เขานั้นเป็นนักเตะทีมชาติไทย
ที่ทำประตูต่อนัดได้สูงที่สุดตลอดการในรอบ สามสิบห้า ปี โดยก่อนหน้านี้มีนักเตะ
สี่คนนะครับที่ทำได้สูงสุดสี่ประตูต่อเกมนั่นก็คือ
ยพงศ์ผิวอ่อนรณชัยสยมชัยรุ่งเพชรเจริญวงศ์แล้วก็พัฒนพงศ์ศรีปราโมทครับ
นี่คือข้อมูลนะครับจากสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ซึ่งอดีศักดิ์เนี่ยน่าเสียดายมากครับอีกประตูเดียวนะครับ
ถ้าเขาทำได้นะครับเขาจะมีสถิติยิงสูงสุด ต่อนัดตลอดการ
เท่ากับทางนอลัมชานักเตะสิงคโปร์ที่เคยยิงไว้ถึงเจ็ดประตูในปี สองพันเจ็ด
ในรายการอาเซียนคลับนะครับที่สิงคโปร์เอาชนะลาวไป สิบเอ็ดศูนย์
แต่ว่ากอล์ฟนะครับก็บอกว่าเขาไม่สนใจเรื่องของการทำประตูหรอกครับ
แต่ว่าขอให้ทีมชนะตามเป้าหมายก็พอแล้วก็เคยท้อแท้และเกือบจะเลิกเล่นไปแล้ว
แต่สุดท้ายก็ลืมปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วก็กลับมาสู้จนท็อปฟอร์มได้ในวันนี้ครับ
สองปีที่แล้วผมไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเสียใจที่เจ็บอะไรเงี้ย
แล้วก็ปีนี้ก็เจ็บอีกอะไรอย่างนี้ก็จริงมันก็ท้อก็ไม่อยากเล่นแล้ว
แต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนอะไรอย่างนี้ที่ให้กำลังใจแล้วก็คอยซัพพอร์ตผมตลอดอะไรอย่างนี้
ที่ผมเจ็บไปอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเราไม่ได้ไม่ได้แบบเสียใจคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับแล้วก็ผมก็บอกตลอดว่าแบบผมพยายามนับหนึ่งใหม่ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากจะมุ่งมั่นแล้วก็มองคู่ต่อสู้คือต้องให้เกียรติเขาอะไรเงี้ยเขา คือทุกเกมอะไรเงี้ยสำคัญหมด ขณะที่มิรวานรายวัชนะครับโค้ชทีมไทยก็บอกว่าสามแต้มในนัดนี้ต้องขอบคุณนักเตะทุกคนแต่ว่าทีมงานยังมีงานหนักรออยู่อีกสามเกมในรอบแรกซึ่งเกมนี้ครับไทยได้
จน์แล้วว่านักเตะทุกคนสามารถทำหน้าที่ในสนามได้อย่างมีประสิทธิภาพครับโปรแกรม
อีก๓นัดในกลุ่มบีที่เหลือของทีมไทยนะครับ
อินโดนีเซียครับเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะไปเยือนฟิลิปปินส์นะครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดและกลับมาเล่นที่ราชมังคลา
กีฬาสถานอีกครั้งนะครับนัดสุดท้ายของรอบแรก
เจอกับสิงคโปร์ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนครับ